เรื่องราวเตือนภัยใกล้ตัวที่คุณสืบสกุลบอกเอาไว้นะคะ
ก็คือเรื่องราวของการใช้รถใช้ถนนนี่แหละนะคะ

แต่อย่างกรณีนี้นะคะที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน
ก็คือเรื่องราวของรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
บอกว่าตัวเองถูกรถยนต์เฉียวชนได้รับ บาดเจ็บ อืม

แล้วก็เรียกร้องข่มขู่เพื่อที่จะขอให้ได้รับการดูแลนะคะ
เรื่องนี้เป็นยังไงให้คุณผู้ชมดูคลิปไปพร้อมกัน

ค่ะ ใช่พี่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปึ๊บปึ๊บนึง ครับขอโทษครับ ก็ใช่ไงก็มือ เออคิดจะพาคนเจ็บไปหาหมอได้ยังทีเนี้ย ไปไปครับพี่เดี๋ยวไปโรงพยาบาลที่ใกล้สุดพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แล้วโรงพยาบาลที่ใกล้สุด นำไปเลย นู่นอยู่รังสิตอะ แค่รังสิตอะ ได้ได้ได้พี่ไป ครับครับได้ได้ได้ได้ได้ ครับ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่ตัดตอนออกมาให้ได้ชมกัน
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ
บริเวณ ดอนเมืองนะคะ
เจ้าของคลิปใช่ขาออก
เจ้าของคลิปนี้โพสต์ชื่อว่าโชติพัฒน์มิตรขจรเกียรติค่ะ

มีเรื่องเตือนภัยทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้
พร้อมคำบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ภาพเหตุการณ์ในคลิปก็เป็นชายคนนึงรูปร่างทวม
เสื้อคลุมสีน้ำเงินสวมหมวกกันน็อก
ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดประกบรถยนต์
แล้วก็พูดจาด้วยถ้อยคำที่ไม่ค่อยสุภาพ
กล่าวหาว่าเจ้าของรถยนต์ได้ขับรถเฉียวชนตัวเองจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็บอกว่าให้เจ้าของรถยนต์นั้นรับผิดชอบค่าเสียหาย

โดยให้เจ้าของรถขับรถตามไปยังโรงพยาบาลด้วย
พอขับรถตามมาได้สักระยะหนึ่งค่ะ

แล้วก็พูดกับเจ้าของรถยนต์ว่าทำไมไม่เลี้ยวเข้าข้างหน้านี้
ข้างซ้ายมีคลินิกแล้วก็มาเก็บเช็คอยู่แถวนี้
แต่ว่าเจ้าของรถยนต์ก็เสนอให้ไปโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวพาไป
แต่ว่าชายคนนี้ก็บอกว่าไกลรถติด
แต่ทางคลินิกที่ต้องการจะไปกับเจ้าของรถเนี่ยนะคะขับเลยมาแล้ว

คือเจ้าของรถยนต์ก็บอกไปโรงพยาบาลเถอะเอา เอาถ้าอยากจะไปตรวจอยากจะไปโดนอะไรเนี่ย เออ รู้สึกว่าเออโดนแล้วเจ็บปวดเจ็บปวดหรือเปล่าเนี่ยพาไปโรงพยาบาลดีกว่าตัดปัญหาซะ ค่ะ เดี๋ยวพา ไป ถูกต้องเจ้าของรถยนต์ก็จะขับนำไปนี่นะ
แต่ชายคนนี้บอกว่าขับตามไม่ทันหรอกนะคะ
โรงพยาบาลที่ตนต้องการจะไปอยู่แถวรังสิต
คุยกันสักพักนึงก็ขับตามกันไป
เหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นอย่างไร

จะเรียกว่าใครเป็นฝั่งผู้เสียหายดีระหว่างคนในรถกับรถมอเตอร์ไซค
คุณแบบนี้เราเรียกคนที่อยู่ในรถเก่งกับรถมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
เพราะว่าดูเหมือนกับจะเสียหายทั้งคู่เลยเหมือนกัน
คือเรื่องนี้ยังไม่ทราบนะว่าใครเป็นใครยังไง
พูดคุยกับคนที่นั่งอยู่ในรถเก่งดีกว่า

มาด้วยอยู่ในรายการเรานะคะ

ไปพูดคุยกันให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เพราะว่าคลิปเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม

แล้วตอนนี้ตกลงกันได้อย่างไร

ไปพูดคุยกันกับแขกรับเชิญที่อยู่ในรายการค่ะ

คุณพรปวีสลีแดงนั่งอยู่ในรายการแล้ว

ขอบคุณก่อนเลยที่มาพูดคุยกันเรื่องนี้
เพราะอาจจะมีข้อสงสัยออกมาว่า

หรือว่าจะเป็นกลุ่มอะไรที่

แต่ถามต่อเมื่อกี้พออยู่บนรถ

ทางมอเตอร์ไซค์เองเขาก็บอกว่า

คือทำไมเราไม่เลี้ยวเข้าคลินิก

เราเลยบอกว่าอย่างนั้นก็ไปตามที่ตกลง
แต่แรกก็คือไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลแพทย์รังสิต

เราบอกว่าเนี่ยเราตามไปไม่ทันหรอก
เพราะว่าคือเวลารถติด

ได้เขาจะไปเร็วกว่า ประมาณนั้น

ว่าวินาทีมีการชนอะไรไหมยังไง?
เราได้ยินเสียงอารมณ์ว่าเบามากเสียงแบบ
ปึ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรา ค่ะ

ขึ้นรถเราโดนนะแล้วสักพักหนึ่งเราขับขึ้นมาแล้วแบบว่า อะฮะ
ตอนแรกที่มันมีเสียงค่ะ
คือหนูนั่งหน้าแล้วหนูหลับเพราะหนูไม่สบายแล้วหนูก็ลืมตาขึ้นมาอะไร

ไม่รู้ได้ยังไงคือคือมันมีเสียงตึ้งไม่ใช่เหรอ

ใช่คือคนขับเองเขายังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
แต่ตอนนั้นในใจความรู้สึกของคนในรถนี่รู้สึกไงฮะ
คือมันเป็นอาการตกใจมากกว่าเพราะว่าเขาใช้คำศัพท์ที่แบบว่า

ถึงพ่อถึงแม่อย่างนั้นเลยหยาบคายมากประมาณนั้น
คือถ้ามีใครเจอก็ค่อนข้างจะตกใจ

กลัวอยู่ แต่เพื่อตัดปัญหาเราก็ไปโรงพยาบาลตามที่เขาบอก

แล้วหลังจากนั้นยังไงที่เขาบอกว่าเขาคงตามเขาไม่ทันแล้วล่ะแล้วยังไงต่อฮะ

เราบอกว่าเราจะไปเจอเขาที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วก็

พอเราเติมน้ำมันออกมาเสร็จเนี่ยเราขับเรื่อยๆ

เราเห็นทางเราอยู่ประมาณเลนสองเลนสามเนี่ยแหละครับ
แล้วเหลือไปเห็นรถที่ผ่านมา
แล้วเราก็เห็นอีคนนั้นน่ะ ชะลอเหมือนกัน

คุยกับอีกคันหนึ่งอยู่ ใช่คุยกับอีกคันหนึ่งอยู่
ในลักษณะเดียวกับที่คุยกับเรา ด่าอยู่

ทีนี้วินาทีที่เราเห็นแบบนั้นเราทำยังไงต่อคะ
ก็เลยให้เพื่อนแบบถ่ายคลิปเลย

เอางี้เหมือนตอนแรกคือ

เขาบาดเจ็บแล้วพอเราหันไปดูอ้าวแสดงว่าอีกคันนี้ก็ไปชนเขาอีกเหรอ?

มันเริ่มไม่ใช่แล้ว แต่ก็รู้สึกเอ๊ะตะหงิดใจว่ามันแปลกหรือเปล่า
เราตัดสินใจไปหาอีกคันหนึ่งเลยไหมคะ ใช่ ตัดสินใจไปเลย
คิดเลยว่าเราอยากเตือนเขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

ก็คือพอเราเห็น แล้วก็รอรอดูรอดูท่าทีก่อนว่าเขาจะยังไง
แล้วคือรถคันที่โดนเขาก็เลี้ยวเข้าข้างทางค่ะจอดครับ
ก็คือเหมือนกันเลยเหมือนของเราเลยคือเราจอดเขาก็จอด
ก็เลยเฮ้ยเข้าไปเถอะเข้าไปดูว่าเขาคุยอะไรกันอะไรยังไง
ปุ๊บก็เลยวนรถเลี้ยวกลับไปปุ๊บ ประจันหน้ากันเลยค่ะ วนรถกลับเลย อ่า
คือมอเตอร์ไซค์เขาจอดจอดอยู่ปุ๊บหนูก็ไปจอดข้างเลย
แล้วก็ปลดกระจกถามว่าเอาพี่ไม่ไปโรงพยาบาลแล้วเหรอ
เขาก็หันมาแล้วเห็นหน้าหนูเขาก็ตกใจ
เขาบอกว่า เออแบบ ไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว ไปเลย
แล้วกับอีกคันนึง หนีเลย ไปเลยค่ะ ไม่พูดอะไรเลยไปเลย

คุยก็คือเขาบอกว่าเขาเจอเหมือนเราเลยแล้วเขา
แต่ว่าเขาโดนที่เท้าอีกคันนึงโดนที่เท้า คือมอ

ใช่แล้วคือเจ้าของรถคันนั้นเขากำลังแบบว่า
เขาบอกว่าคนขับมอไซค์เนี่ยค่ะเสียหาย

เหมือนจะไปโรงพยาบาลแล้วก็ยึกยักษ์จะไปคลินิกหรือว่า
อะไรอย่างนี้ ถ้าเรายื่นเสนอให้เอาก็เอา
ทีนี้ถามจริงเหอะตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นน่ะ
เราตัดสินใจไหมว่าเราจะเรียกประกันของเราให้มาจัดการ
ที่เราไม่ได้ทำตามข้อเรียกร้องของเขา

คือกลัวด้วยเพราะเขาค่อนข้างจะน่ากลัว

คือรถของคันนี้คือคันสีบรอนเงินใช่ไหม

แต่ว่าที่เห็นในคลิปสีแดงนี่คืออีกคันหนึ่งที่โดน

คุยกันว่ายังไงมองว่าเคสแบบนี้คืออะไรเกิดขึ้นกับเรากับอีกคันหนึ่ง
สำหรับมุมมองเราเรามองว่ามันอาจจะเป็นมิจฉาชีพ สำหรับเรานะ คะ ค่ะ อืม
เพราะว่าคือมันไม่น่าเป็นไปได้ที่แบบว่า
จะมาชนสองคัน ค่ะพร้อมกัน

คือตอนนั้นเราแบบรู้สึกว่าไม่อยากให้มัน

ใช่ไม่อยากให้ใหญ่โตแล้วก็ไม่อยากให้มันยาวอะค่ะ ยืดยาวอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออรู้แล้วว่าเขาเป็นอย่างนี้ก็คือจบไป
แต่คนที่ได้ดูคลิปเขาตามดอก
ตามต่อไงบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยอยากรู้ว่าตามต่อแล้วยังไงแล้วมอเตอร์ไซค์คันนั้นเขาเป็นอะไรยังไง
เราจำไปถึงกทของรถมอเตอร์ไซค์เขาหรือมีข้อมูลอื่นของเขาอีกไหมคะ?
ข้อมูลอื่นของเขาถ้าเรื่องกรทมไซไม่จำแต่ว่า
เท่าที่เวลาเราโพสต์คลิปไปแล้ว มันก็มีคอมเมนต์ว่าเคยเจอ

คนนี้เลยแถวนี้เลยย่านดอนเมืองรังสิตตรงนี้เลย
คือเหมือนจะทำมาหากินแถวนั้นเลย

ไม่เป็นไรเรามีคลิปแล้วจริงตำรวจเขาเห็นคลิปแบบนี้ก็ถือว่าจะเป็นหลักฐานอีกทางหนึ่ง
ทีนี้ได้มาพูดคุยกันแบบนี้แล้วอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมที่อาจจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้

คืออย่างแรกคือเราอยากให้มีสติก่อน

ควบคุม ด้วย ควบคุมอารมณ์ เอง
แล้วก็ยังไงดีอะ
อยากให้แบบระมัดระวัง
คือถ้าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เอาจริงถ้าถ้าเป็น

เขาอาจจะแบบเออจ่ายเงินให้มันจบไปคือเราก็อาจจะเสียเงินไปกับไอ้ตรงนี้

ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้เขาเหมือนแบบประมาณว่าเขาบอกเขาเจ็บ
ถ้าเขาบอกว่าเขาเจ็บไปโรงพยาบาลให้หมอดูเลยว่าเจ็บจริงหรือไม่จริง

เงินโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามาหลอกกันหรือเปล่าใช่ไหม

เขารู้ไหมเขามองมาเห็นไหมว่าเรามีหลายคนในรถ

แล้วก็มีหนึ่งคำถามที่ทั้งคู่ได้ถามเรานอกรอบว่า
หลังจากที่มาคุยในรายการของเราแล้ว

คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์จะโดนอะไรไหมหรือว่าจะตามเจอหรือไม่
เรื่องนี้นะคะคุยกับทีมงานแล้วทีมงานจะประสานต่อ
นำเรื่องนี้ส่งให้ตำรวจดูแล้วก็ช่วยกันประสาน
ท้ายที่สุดแล้วถ้าผิดจริงก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมาย
แต่บอกไว้อย่างนี้คือให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ทุกฝ่ายเพราะเราก็ต้องฟังจากทางมอเตอร์ไซค์ด้วย

แต่วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาเปิดเผยเรื่องนี้
ทำให้หลายคนก็จะต้องเหมือนระวังภัยกันมากขึ้น
อุบัติเหตุบนท้องถนนยิ่งช่วงนี้นะเทศกาลปีใหม่

ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ คุณโชติพัฒน์นะคะ
คุณพรปวีมาร่วมพูดคุยในรายการ

ถ้าเกิดว่ามีการแชร์คลิปในโลกออนไลน์

ถูกคุณดิฉันเคยเจอกรณีแบบนี้เหมือนกัน

เดี๋ยวให้ประกันมาจัดการแล้วก็ดำเนินการ